จะทำอย่างไรวันนี้มีวิธีมาฝากกัน
คุณจิรภาสุริสุขธิดาไอทีของเรามีวิธีง่ายมาฝากกัน

ออกจากระบบหรือล็อกเอาท์
แอคเคาน์ต่อหนึ่งเบอร์ที่ใช้ในการลงทะเบียน
และยังกังวลด้วยอีกว่าข้อมูลรายชื่อเพื่อนและสติ๊กเกอร์
ธีมที่เคยซื้อไว้จะหายไปหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงมีวิธีง่ายมาฝากกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยควรลงทะเบียนอีเมลก่อนค่ะ

โดยเข้าไปที่การตั้งค่า เลือกบัญชี และกดลงทะเบียนด้วยอีเมล

ซึ่งการลงทะเบียนทั้งสองขั้นตอนแบบนี้
จะทำให้เราสามารถเข้าใช้งานไลน์ได้จากอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นคอมพิวเตอร์
ก็สามารถล็อกอินเข้าใช้งานผ่านทางอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ได้เลยค่ะ
ซึ่งข้อมูลต่างๆก็จะยังอยู่ครบไม่หายไปไหนค่ะ
เช่นเดียวกับการย้ายไลน์ไปใช้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่
เราสามารถล็อกอินผ่านอีเมลพร้อมด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ
รหัสผ่านยืนยันอีกครั้งเพียงเท่านี้ข้อมูลรายชื่อเพื่อน
สติกเกอร์ และธีมที่เคยซื้อไว้ก็ไม่หายไปไหนค่ะ
ส่วนสิ่งที่ไม่ควรทำหากต้องการรักษา account ไลน์เดิมไว้
ก่อนที่จะย้ายไปใช้งานยังเครื่องอื่น
ค่ะ เพราะจะทำให้ Account ไลน์ เดิมนั้นหายไปไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปค่ะ

ส่วนใครที่กังวลว่าบทสนทนา รูปภาพวิดีโอต่างๆ จะหายไปนั้น
ซึ่งจะคอยเก็บข้อมูลต่างไว้ไม่ให้หายไปไหนค่ะ
โดยจะมีแบบฟอร์มให้กรอกปัญหาต่างที่เกิดขึ้น
พร้อมกับแคปหน้าจอที่เกิดปัญหาและกรอกอีเมลสำหรับการติดต่อ
โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลสำคัญของเรานั้นจะหายไปอีกค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คงถูกใจคนที่จะเตรียมเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่